คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการตีแผ่เรื่องราวของ
หลังศักดิ์ฤทธิ์ศรีสุนทรหรือที่เรารู้จักกันว่าหลังใบแดงนะครับ
ชายหนุ่มที่ไปเกณฑหารแล้วได้ใบแดงก็เลยร้องไห้ออกมา
เนื่องจากเป็นห่วงคุณยายที่อยู่ที่บ้านว่าจะไม่มีคนดูแล
ล่าสุดความกระตันอยู่ที่หลังได้สะท้อนออกมาก็เห็นผลแล้วนะครับ
เมื่อมีมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหลัง
เรื่องการศึกษาให้สามารถเข้าไปศึกษาได้
จบปริญญาตรีไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ความกระตันยูต่อบุพการีผู้มีพระคุณ

หมั่นทำดีด้วยใจอันบริสุทธิ์ก็มักเห็นผลทันตา
ตัวอย่างเช่นนายศักดิ์ฤทธิศรีสุนทรหรือหลังใบแดง
หนุ่มยอดกระตันยูที่เลี้ยงดูคุณยายที่ไม่สบายเพียงลำพัง

เนื่องจากจับได้ใบแดงต้องไปเป็นทหารรับใช้ชาติ
สื่อมวลชนนำเรื่องราวนี้มาตีแพร่
พร้อมชื่นชมในความกระตันอยู่ของหนุ่มคนนี้
ไม่นานผลของความกระตันยูได้ส่งผลต่อการกระทำของเขา
เมื่อมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดัง
อย่างมหาวิทยาลัยน็อตกรุงเทพ

เพื่อให้ทุนเรียนระดับปริญญาตรีฟรีจนจบ

หลังทราบว่าหลังได้พักการเรียนระดับปริญญาตรีเอาไว้

เนื่องจากต้องเลี้ยงดูคุณยายที่กำลังเจ็บป่วย

รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษา
มหาวิทยาลัยน็อตกรุงเทพเปิดเผยว่า
ด้วยนโยบายส่งเสริมการศึกษาของมหาวิทยาลัย
ที่ผ่านมาทางมหาวิทยาลัย
มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาเป็นประจำอยู่แล้ว
อาทิทุนนักกีฬาทุนความสามารถพิเศษ
หรือทุนสำหรับผู้ที่ขาดแคลน

ได้ติดตามข่าวของทางไทยรัฐทีวีมาตลอด

ประกอบกับเห็นความกระตันยูของหลังที่มีต่อคุณยาย
จึงอยากมอบโอกาสทางการศึกษาให้
สำหรับหลักสูตรที่ทางมหาวิทยาลัย

สมทบที่เรียนเฉพาะวันอาทิตย์
ซึ่งไม่กระทบกับเวลาการทำงาน
หากว่ามีตัวเรียนที่ตรงกัน
ก็สามารถเทียบโอนจากสถานศึกษาเดิม

พร้อมเผยว่าหากตรังมีความพร้อม

หรือจะเข้าเรียนหลังรับใช้ชาติก็ได้
ด้านเจ้าตัวหลังได้รับทุนเรียนฟรี
หลังเผยว่ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก
โดยขณะนี้มีกำลังใจดีมาก

พร้อมยืนยันตามความมุ่งมั่นเดิม
ที่จะไม่ขอรับเงินบริจาค
รู้สึกดีใจครับได้ศึกษาต่อครับ
แล้วพอเรียนจบแล้วเนี่ยเราจะมาต่อยอดความฝันของเรายังไง ก็ใช้

ต่อยอดทำงานของเราเองเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ครับพี่

ก็ขอขอบคุณนะครับที่ว่าให้โอกาสได้ไปศึกษาต่อ
ผมก็อยากเรียนอยากเรียนแต่
จะเอาให้ได้พี่เอาเอาให้จบ
ขณะที่คุณยายของหลังบอกว่า
รู้สึกภาคภูมิใจกับหลานชายคนนี้
และสงสารหลานชายที่ลำบากมาตั้งแต่เด็ก
จาก นี้ขอให้หลานได้ดีได้เรียนหนังสือเอาแล้วอย่าง
อยู่สุขสบายไม่ต้องลำบากเหมือนเช่นทุกวันนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน